อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากแล้วก็ให้เตือนภัยกันเป็นประจำระมัดระวัง
เวลาเราจะเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ไหน
ห้องน้ำสาธารณะต่างอย่างใดเข้าไปแล้ว

เพราะว่าล่าสุดเกิดเหตุการณ์ก็คือมีสาวชาวสมุทรปราการคนหนึ่ง
ไปเข้าห้องน้ำและปรากฏว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาแบบนี้ต้องเจอกับอะไร

ใช่เจอกับงูนี่แหละค่ะคุณ
งูเห่าตัวใหญ่ยาวกว่าหนึ่งเมตรอะค่ะ
มันก็นอนขดอยู่โอ้โหสบายอกสบายใจอยู่ในห้องน้ำ
คืออยู่ในห้องน้ำที่บ้านพักของเธอเองเลยนะคุณ
อยู่เลขที่สี่สิบสี่หมู่สิบสองตำบลบางเสาทง
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
คุณสุภาพรเทียนยิ้มเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
เธอเล่าบอกว่าก่อนมาเจอเจ้างูเห่าตัวนี้
เธอเนี่ยกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำ
เดินไปถึงปั๊บเห็นประตูแง้มเปิดเอาไว้

ก็เลยเปิดประตูแบบพลวดพลาดเข้าไป
ด้วยความมั่นใจว่าจะเข้าห้องน้ำแล้ว
ปรากฏว่าโอ้โหเข่าแทบสุดคุณ
เพราะว่าเปิดปั๊บไปเจอกับงูเห่าตัวนี้

ตอนเปิดไปคือชูคอพร้อมกับแผ่แม่เบี้ย
แล้วก็ขู่ฟ่อใส่เลยอะ

พอได้สตินะเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเลย
รีบวิ่งออกจากห้องน้ำก่อนอันดับแรก

เจ้าหน้าที่เห็นไหมคะเขามีวิธีการจับด้วยความชำนาญ
ก็เลยบอกเลยว่าจับงูเห่าตัวนี้ได้อย่างรวดเร็ว
นี่เป็นวินาทีชีวิตเลยนะคุณ
คุณคิดดูนะถ้าคุณง่วงสลึมสลือเดินตาปลือเข้าไปแล้วไม่เห็นอะ

เปิดประตูเข้าไปคืองูพร้อมฉกแล้วแผลแม่เบี้ยแล้วอะ
ใช่ค่ะก็อยากจะฝากเจ้าของบ้านด้วยแล้วกันนะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติอะไรยังไงก็ต้องดูด้วย
เพราะว่าคือเจ้าของบ้านเขาบอกมาก่อนว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เคยมีงูเข้ามาในบ้านเขา
ก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วแต่ตัวมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ไง
เอาเป็นว่าทุกบ้านนะต้องระมัดระวัง
ห้องนงห้องน้ำจะทำธุระจะอะไรอย่างที่บอกแหละค่ะ
ดูให้ละเอียดรอบครอบก่อนนะคะดูรอบก่อน
หรือเดินเข้าไปเห็นความผิดปกติอะไรออกมา
ค่ะอันนี้ดีนะที่พี่เขาตั้งสติได้นะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จับไปเรียบร้อยนะ